คุณผู้ชมก็ต้องระวังตัวเองนิดนึงค่ะ

ครบรอบนะคะหนึ่งเดือนนะคะที่น้องน้ำตาลเสียไป
พอยิ่งรู้ผลก็ยิ่งช็อกเข้าไปใหญ่
เพราะว่ามันก็เป็นโรคที่เราไม่สามารถคาดเดาได้

แล้วมันก็กลายเป็นว่ามันเหมือนถูกหวยเอาจริง
ได้มีการคุยไปคร่าวว่ากำลังจะมีการจัดงาน
ครบรอบหนึ่งเดือนอะไรอย่างนี้การจากไปของพี่น้ำตาล